มาเบรกนี้ค่ะมากันที่พาเรทงานแต่งนะคะ

คู่คนบันเทิงนะคะแต่งรวดเดียวเลยนะคุณผู้ชมค่ะ
คนนี้นางเอกในดวงใจนะคะแต่งนี่ข้ามวงการไปเลยกับนักฟุตบอลนะคะ

โดยทั้งคู่นะคะได้เผยคำมั่นสัญญาหวาน
แล้วก็แพลนในการใช้ชีวิตครอบครัวในอนาคต
ให้พี่สื่อมวลชนได้อิจฉากันด้วยค่ะ

บางครั้งสิ่งที่เรารู้สึกมันเขียนยาก
แต่ถ้าเราพูดไปแบบจากใจก็จะง่ายกว่า
ผมก็เลยแบบสุดท้ายก็ถือว่าออกมาได้ดีครับ
ตอนฟังเขาพูดจริงก็ซึ้ง
เพราะเขาก็เหมือนเขาก็สัญญาว่าจะแบบคอยดูแลเทย่าอะไรอย่างนี้
เฮียก็ให้ก็

เวลามิก้าอยากดูลิเวอร์พูลเตะบอล

เพราะว่าทีมโปรดของมิก้าก็จะเป็นทีมโปรดของเทย่า
เหมือนเราสัญญาว่าเราจะดูแลกันและกัน

ไม่ว่าเราอยากจะทำอะไรในอนาคตก็ตาม เอ่อ
คู่นี้ก็ถือว่าเป็นคู่ที่เซอร์ไพรส์วงการเหมือนกันนะคะ
ก็อีกแล้วนะที่เอาคนวงการบันเทิง
มาร่วมกับคนวงการกีฬาแบบนี้

คุณใหม่สุคลธวาเขาแจกการ์ดมาให้ดิฉัน
พี่ใหม่กับพี่ต้นแต่วันนี้พี่ใหม่ขออนุญาตนะ
ภารกิจจริงเดี๋ยวส่งพี่แจ๊กกะรีนไปเป็นตัวแทนกลุ่ม

จะบอกว่าคู่นี้เขาก็ถือเลิกดีวันนี้

เข้าสู่ประตูวิวาคู่กับใหม่คุณสุคลธวาพอดีนะคะคุณผู้ชม
โดยบ่าวสาวป้ายแดงขอบคุณครอบครัว
แล้วก็ทุกคนรอบข้างที่ทำให้มีวันนี้ค่ะ
ส่วนเรื่องสินสอดที่เจ้าบ่าวนั้นยกมาสู่ขอ
มีมูลค่าถึงสิบล้านบาทคุณผู้ชม

ล้านจริงแต่ไม่ใช่ว่าเป็นจำนวนเงินซะ
ทั้งหมด สิบ ล้านแต่ทุกๆอย่าง

ขออุบเอาไว้เป็นแบบความน่ารักของเราสองคนแล้วกันนะคะ

คงไม่ได้บอกว่าจะต้องทำอะไรไปมากกว่านี้

นี่พูดต่อหน้านักข่าวแล้วนะ ถ้าเลิกแล้วมีมือที่สามเมื่อไหร่
เป็นพี่นักข่าวหรือพี่นักบวชผมก็จะพูดแบบนี้
เพราะว่าผมรู้สึกว่าสิ่งที่ผมพูดและตลอดระยะเวลาสามปีที่ผ่านมาทุกอย่างที่ผมพูดผมทำได้หมด
โอ้โห ดูแฮปปี้มีความสุขแต่ก่อนจะแต่งก็มีเรื่องกวนใจอยู่เหมือนกันนะคะ
สำหรับเรื่องรถสุดหรูที่ตั้งใจถอยออกมาเพื่อใช้ในงานแต่งค่ะ
แต่กลับเสียซ่อมไม่เสร็จสักทีขนาดว่าเพิ่งซื้อใหม่นะ
เจ้าสาวป้ายแดงบอกเลยว่าตอนนี้เอาคันใหม่มาให้เถอะ
ไม่งั้นก็คืนเงินทั้งหมดที่เธอจ่ายไปพร้อมจบทุกปัญหาค่ะ
เออนะคะคุณผู้ชมค่ะปิดท้ายกันที่คู่รักมาราทอนค่ะ
อันนี้เป็นคนเชียงใหม่นะจ๊ะคบหากันมาเนี่ยก็สิบปีแล้ว
โดยมีพิธีแห่ขันหมากไปเมื่อเช้านี้แล้วก็ในช่วงเย็นค่ะ
จะมีพิธีฉลองมงคลสมรสนะคะกันที่โพธาลัยย่านเกษตรนวมินทร์นะคะ
สวยหวานกันเลยนะคะวันนี้อันนี้เดี๋ยวพี่แจ๊คไปเหมือนกันนะคะ